เจ็บของอธิสักไกรสอนครับก็น่าจะหายเกือบจะเป็นปิดทิ้งแล้วครับ
เพราะว่าการยิงประตูจังหวะนี้ของเขานั้นคงจะเรียกความมั่นใจพอสมควรครับ
หลังจากที่เจ็บจากเกม ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ
รักษาตัวไปนานถึงห้าเดือนอุ่นเครื่องเอาชนะอ่างทองไป สามหนึ่ง ครับ
จังหวะการเลี้ยงหลบการยิงประตูยังคงยอดเยี่ยมครับ โดยหัวหอกในวัย ยี่สิบหก ปี บอกว่าตอนนี้ร่างกายดีขึ้นมาก
แต่ว่ายังต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับระบบทีมเชื่อว่าจะกลับมาช่วยต้นสังกัด
รวมถึงทีมชาติไทยได้ในเร็วนี้ครับ
ไปดูบอลหญิงกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับมาแล้วนะครับ
โดยหลังจากไปอุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่นเก็บตัวกัน
ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับอยากให้นักเตะนั้นเจอกับสถานการณ์จริง
ซึ่งแนวทางการเล่นของญี่ปุ่นก็จะคล้ายกันทั้งทีมชาติแล้วก็สโมสร
สิ่งที่ต้องปรับก็คือการเล่นเกมรับแล้วก็วิธีการ เล่นรูปแบบในการเซตบอล
ก่อนจะพบกับญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามในฟุตบอลหญิงเอเชียนเกมที่อินโดนีเซียในช่วงกลางเดือนนี้
โดยทีมบอลหญิงนั้นจะเดินทางกลับถึงไทยในคืนนี้
แล้วก็เก็บตัวต่อเนื่องเลยนะครับที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ